บุรีรำเนี่ยเข้าชิงทุกครั้งเลยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนมาแข่งขันในรุ่นสิบเก้าปีครับ
ครั้งนี้เจอกับคู่แข่งที่เคยเข้าชิงในครั้งแรกนะครับ เมื่อหกครั้งก่อนนะครับ
ที่เปลี่ยนมาเล่นรุ่นสิบเก้าปีก็คือชนบุรีนะครับ
กลับมาชิงอีกครั้งหนึ่ง เกมก็คู่ขี้สูสีครับช่วงต่อเวลาคืนบอลมา
เอาอนุพงศ์กัญญาลังไปจับบอลไม่ได้เตะครับ แม่ไม่เตะจังหวะแรกเรียบร้อยเลยครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเกมดีกว่าตลอดนะครับชลบุรี
บุรีรำก็เล่นอดทนนะครับมารอจังหวะความผิดพลาดแล้วเก็บตกได้เลยครับ
พวกเขาขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับจากกฤตภาพวิชัยดิตตัวสำรองนะครับ
ยิงสวนเข้าไป แต่มีจังหวะหนึ่งนะครับแก้ไขของชลบุรี
ไม่รู้ว่าจ่ายให้ใครครับจ่ายไปให้เพื่อนข้างๆกลายเป็นดีครับ
เพราะว่าได้จุดโทษนะครับโดนทำฟาวคนที่ยิงครับ
เป็นชานรงพรมศรีแก้วครับเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทียืดเยื้อยิงจุดโทษตัดสินนะครับ
และคนที่โชว์ฟอร์มเด่นเลยก็คือ นพพลละครพลคนนี้แหละครับ
ประตูของบุรีรำนะครับ เซฟได้สองลูกนะครับ
พาทีมเอาชนะไปสี่ต่อสองนะครับ สกอร์รวม ห้าสาม
บุรีรำก็คว้าแชมป์รายการนี้สมัยที่สี่นะครับ
จากการเข้าชิงหกครั้ง พร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านนะครับ
ได้สิทธิ์ไปเปิดประสบการณ์ฝึกทักษะฟุตบอลที่สโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับ
ส่วนชนบุรีรับไปห้าแสนบาทเป็นรองแชมป์
รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมก็เป็นของนพพลละครพลนะครับ
พร้อมกับตำแหน่งประตูยอดเยี่ยมด้วย
แล้วก็นักเตะแฟร์เพย์ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นของชนบุรี
ก็กลับมาสู้กันใหม่นะครับในสองปีข้างหน้าครับ